คุณตาวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีคุณตาบอกว่าจริงอะ

แต่โอ้โหมันช่างขย่ำตาเหลือเกิน
ช่างขย่ำมันดูเหมือนมันไม่น่ารักมันไม่น่าเลี้ยงเลย

โอ้โหเป็นรอยกัดลอยขย่ำลอยง่ำลอยงับใหญ่เลยนะฮะ
คุณตาบอกว่าตอนนี้ตาก็แก่แล้วตาเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
และนับวันมันก็ดุเข้าไปทุกทีเลยคุณ
นี่คือแบบเป็นรอยเขี้ยวฝังเหมือนกันนะคุณ
เป็นรอยเขี้ยวเลยนะฮะนี่แผลเก่านะฮะ
นี่รอยช้ำวิ่งหนีก็มีนะครับ
นี่ฮะคุณตาที่แจ้งเรามา
ก็คือคุณตาบัญญัติทองซุ้ยนะฮะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ
บ้านของคุณตาอยู่ตรงถนนสุดบรรทัศน
ที่ตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองสระบุรีนะฮะ
ก็ออกมาร้องขอความช่วยเหลือบอกว่า
ใครก็ได้ที่อยากจะรับเจ้าสุนัขตัวนี้
เป็นพันธุ์ผสมไทยร็อตไวเลอร์อายุสามขวบ
เลี้ยงไว้เนี่ยตาเลี้ยงไม่ไหวแล้วเอาไปดูแลแทนหน่อยนะฮะ
เพราะว่าตาถูกกัดถึงสามครั้งสามคราจนบาดเจ็บนะครับ
หนักสุดถึงขั้นนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ทุกวันนี้ก็ต้องขังมันไว้หลังบ้านเนี่ย
จะปล่อยอะไรไม่ได้เลยจะเข้าไปเล่นกับมันก็ไม่ได้เลย

คุณตาบัญญัติเล่าให้ฟังบอกว่าเก็บสุนัขตัวนี้จากพุ่มไม้นะ
ตอนนั้นมาอายุแค่สามเดือนตัวเล็กนิดเดียว
ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้เพราะสงสารนะครับ
เป็นลูกหลงนะคุณสุนัขหลงนะฮะ
แต่ระยะหลัง สามสี่ เดือนมานี้
พอเขาสามขวบกว่าเริ่มดุร้ายฮะ
ต้นเดือนที่แล้วตุลาคมวิ่งมาด้านหลัง
โจรกัดตานะกัดตรงแขนจนเป็นแผลนะฮะ
แล้วก็ตอนสิ้นเดือนตุลาที่ผ่านมานะฮะ

ต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลถึงสองวัน

ล่าสุดตาก็ถูกกัดอีกที่หน้าอกกัดที่มือ
เลี้ยงไม่ไหวแล้วกลัวมาก

กลัวมันหลุดออกมาแล้วเขามากินอาหาร

กลัวแล้วกลัวเกิดมันแว้งแม่บ้านเขาก็ไม่ค่อยดีร่างกายอะ

หรือกัดคนที่เขามาหาใกล้ชิดกับเราจะทำไง
เพราะมันกัดมันมันไม่มีโมโหนะ

โอ้โหมันแว้ง มันแว้งโซ่มันขาดเราไปปลดโซ่

ไม่รู้มันยังไงพอเราจะไปนั่น
มันโอ้โหมันปุ๊บเหลือเชื่อเลย
โอ้โหคุณตาบอกว่าไม่ไหวจริงนะฮะ

วันนี้เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์จังหวัดสระบุรีนะครับ
ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองสระบุรีนะฮะ

พันธุ์ไทยผสมร็อตไวเลอร์ตัวนี้ที่มันดุนะ
ตอนเราไปถ่ายมันก็ห้องเห่าเราใหญ่เลยนะฮะ
พาไปตัดเขี้ยวหน้าที่แหลมออกแล้วคุณ
ไปฝนเขี้ยวออกแล้วนะฮะแล้วก็ฉีดยาให้สุนัขแล้ว
ฉีดยาบ้ายาโรคอะไรต่างนะครับ
แล้วก็ตอนนี้พยายามจะหาเจ้าของใหม่อยู่
แต่ก็ต้องกลับไปฝากไว้ที่คุณตาเหมือนเดิมก่อน
เพราะคุณตาบ้านก็พอจะมีพื้นที่ให้มันอยู่ใช่ไหม

ประกาศหาผู้ใจบุญที่รักสัตว์นำไปเลี้ยงต่อ
แต่หากไม่มีผู้ใจบุญรับไปเลี้ยง
ก็จะนำสุนัขตัวนี้ไปที่บ้านพักสุนัขต่อไปก่อน
คุณตอนที่ไปฉีดยาสลบมานะ

แล้วก็พาไปตัดเขี้ยวพาไปฉีดยาแล้ว

แต่ว่าเจ้าของใหม่ก็ต้องรู้จักนิสัยของสุนัขดุ

ตาก็ไม่กลัวแต่ถ้ามันไม่สงบนะ